ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย
ไปค่ะ

ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่

ตาซึ้ง ครับผม มาทำไมวันนี้เราทำหน้าซึ้งกันเองอย่างนั้นคะ อะไรนะ

ทำไมเราถึงอยู่กันสามคน

คุณพี่มดดำค่ะก็ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึง

วันนี้เขามีโอกาสได้ลงนะคะคือ

ด้วยความที่ น้องบิ๊กเขามีโอกาสได้กลับไปบ้านนะคะแล้วก็กลับมา น้องบิ๊กน้องบิ๊ก
แล้วทีนี้เนี่ย ลอง ฟังพี่มดดำพูดก่อนคุณผู้ชมซึ่งเป็นคน ขับ รถมดดำ เป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิด มีผลออกมาว่าติดโควิดขอหยุดดำเนินรายการขอกักตัวเองสิบสี่วันครับเนื่องจากคนใกล้ชิดซึ่งเป็นคนขับรถมดดำเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิด มีผลออกมาว่าติดโควิดเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้ทุกๆรายการนะฮะของดการดำเนินรายการก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความ
คุณครับ อย่างที่พี่มดบอกมานะคะคือด้วยความที่จริงๆเนี่ย
น้องบิ๊กกลับมาช่วงสงกรานต์เนี่ยค่ะก็ พี่มดเขาก็มีโอกาสได้ให้
น้องบิ๊กเนี่ยไปตรวจอยู่แล้วทีนี้เนี่ยพอไปตรวจรอบแรกเนี่ย
ผลออกมาก็คือเขาไม่ได้มีเชื้อโควิดครับดังนั้นเนี่ยก็คือ
เขาก็มีการแยกกักตัวกันตั้งแต่ช่วงแรกคือเหมือนพี่มดเขาก็กังวลอยู่แล้วแหละค่ะ
คือไป ต่างจังหวัดกลับมายังไงก็แล้วแต่ให้กักตัวไว้ก่อน อ่าฮะ
คือกักไปแล้วรอบนึง คือคือกักอยู่เนี่ยแหละค่ะแล้วทีนี้เนี่ย
รอบนี้คือจริงครบสิบสี่วันที่เขากำลังจะออกมาใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว
มดก็เลยบอกว่าถ้างั้นไปตรวจอีกสักรอบนึงแล้วกัน
พอดีบิ๊กไปเช็คที่คลินิกมาเมื่อเช้านี้แล้วเราก็เพิ่งทราบผลทันด่วนที่เราเดินขึ้นมาเนี่ยค่ะ
เดินขึ้นมาอ่านข่าวเมื่อกี้บอกฮะ บิ๊กเป็น
คือปรากฏตรวจเชื้ออีกรอบนึงบิ๊กมีผลเนี่ยก็คือเป็นติดเชื้อโควิด
ดังนั้นเนี่ยพี่มดก็เลยเพื่อความแน่นอนพาไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าที่ตรวจมาเนี่ยเป็นคลินิกจ้ะ
วันนี้พี่มดเองเขาก็ชัดเจนว่าเขาขออนุญาตกักตัวก่อนสิบสี่วัน
ดังนั้นก็จะไม่ได้มาอ่านข่าวกับเรานะคะ แต่อาการที่ที่แองจี้เล่าใช่ไหมว่า
มันโชว์อยู่ตลอดก็คือน้องมีไข้ น้องของพี่มดดำเนี่ยก็คือหลังจากกักตัวใช่ไหมครับ
มดดำก็คือแบบน้องบอกว่าน้องรู้สึกมีไข้ต่ำแล้วก็มีไออะไรอย่างนี้
ก็เลยพี่มดก็เลยให้น้องกักตัวไปเลย ก็คือพรุ่งนี้พี่มดก็ขับรถเองหยุดก่อน ค่ะ
ก็สลับกับผู้จัดการหรือน้องอีกคนขับปรากฏว่าจะตรวจรอบที่สองเนี่ยเหมือนเขาจะครบเวลาการกักตัวใช่ไหมคะ
ก็ยังไข้ก็ยังมีอยู่ยังมีไอยังมีอะไรอย่างนี้อยู่พี่มดก็ดำก็เลยให้ไปตรวจ
คือไปตรวจอีกรอบนึงผลตอนเช้านี้คือน้องเขาไปตรวจที่คลินิกแต่แถวแบบบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนเข้ารายการประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่เขาจะลงไอจี
ก็คือแจ้งเราให้ทราบว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ

เพราะว่าเนื่องจากพี่มดดำเขาก็ทำงานหลายกลุ่ม

เพราะฉะนั้นสิ่งที่โชว์แน่นอนคือมีไข้อย่านอนใจ
ถ้ามีไข้ต่ำหรือมีไข้แม้แต่นิดเดียวเนี่ยคือ

เพราะว่าอย่างที่น้องบอกว่าสิ่งที่พบตลอด
ก็คือน้องเขามีไข้อ่อนมาเรื่อยเลยนะ

ไข้เธอไม่ดาดขาดเธอไม่ได้ครับผม

ทุกคนจะต้องแยกตัวจากกันไปหมดแล้วนะคะ
มีคนกักตัวทางนี้ก็ต้องกักตัวกันหมด

ก็จะเป็นพิธีกรทิพย์

ก็มีโอกาสเพื่อมีการปรับเปลี่ยนการทำงาน

เพราะทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนไปตามแบบใหม่เพราะนี้
โอเค New Normal นะ เราต้องเคียงข้าง ต่อไปอาจจะเป็นพี่ผัดนั่งอยู่ตรงนี้เป็นร่างทิพย์ร่างจริงอาจจะอยู่ที่อื่น mock up คือเป็น mock up อะไรอย่างงี้ แล้วก็ phone in เข้ามา เดี๋ยวนะร่างจริงยังอยู่ที่อื่นแต่ก็ยังมีตัวอยู่ใช่ไหม ใช่มีตัวอยู่ อย่าเพิ่งให้มันไปถึงขั้นนั้นเลย
ตอนนี้เราก็ดูแลสุขภาพกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ยังไม่ลดลงสักทีนะคะผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่ม สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายค่ะยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสม ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
อยู่ระหว่างการรักษาตัวเนี่ย สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ราย ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า รายค่ะ
แล้วก็มียอดผู้เสียชีวิตเพิ่ม สิบห้า ราย ซึ่งวันนี้จำนวนค่อนข้าง สูง มาก ทีเดียว ค่ะ อืมค่อนข้าง เยอะนะ ค่อน ข้างสูง มากฮะ
ยอดรวมสะสมผู้เสียชีวิตนะคะหนึ่งร้อยหกสิบสามรายด้วยกันค่ะ ในขณะเดียวกันนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินก็เป็นโฆษกสบค.
ก็เปิดเผยถึงจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ตกค้างรอเตียงอยู่นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนั้นสามารถที่จะช่วย ส่งตัวผู้ป่วยเนี่ย ครับ
ไปรักษาเพิ่มได้อีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ราย วันที่ ยี่สิบหก เมษายนยังเหลือรอเตียงอยู่อีกนะคะ สองร้อยหนึ่ง รายโดยมาจากการทำงานสี่ส่วนด้วยกัน อือฮึอืม
ก็คือหนึ่งมาจากสายด่วนหนึ่งหกหกแปด มีการโทรเข้ามานะคะแปดร้อยแปดสิบรายด้วยกันค่ะแล้วก็หนึ่งสามสามศูนย์มีอีกหกร้อยสามสิบราย ครับ
นำเข้ารักษาได้แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าราย รอเตียงอยู่หกสิบเก้ารายค่ะแล้วก็อื่นๆสามรายมาจากการติดต่อ ฮะ
ไม่ได้หรือปฏิเสธเข้ารับการรักษา สองนะคะจากระบบโรงเรียนแพทย์อันนี้มีโทรมาสามร้อยหกสิบเจ็ดสาย
สามารถนำเข้ารักษาได้หนึ่งร้อยสามสิบห้ารายมีการรอเตียงค่ะแปดสิบแปดราย สามทางกรุงเทพมหานครนั้นสามารถนำเข้ารักษาได้สามร้อยสี่สิบเจ็ดราย
แล้วก็รอเตียงอยู่ทั้งหมด สามสิบเจ็ด รายค่ะ สี่ทางโรงพยาบาลเอกชนก็นำเข้ารักษาได้ ห้าร้อยสี่สิบห้า ราย
รอเตียงเจ็ดรายส่วนอื่นอีกสี่สิบสี่รายนั้นกำลังเคลียร์ข้อมูลอยู่
คือตอนนี้ก็จะมีการเปิดรับโทรศัพท์จากจากหลายสายเพิ่มเติมจากสายด่วนหนึ่งหกหกแปดที่เราเคยได้รับมาก่อน
หน้านี้กับหนึ่งสามสามศูนย์ตอนนี้มีช่องทางอื่นด้วยนะคะ ทั้งนี้นี่ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วน
ที่ตอนนี้ก็คืออาสาเข้ามาช่วยประชาชนในการเข้าสู่การรับการรักษา
ทั้งเรื่องของการขนส่งอาหารหรืออะไรก็ตามค่ะขอบคุณแทนประชาชนและคนไข้ที่รออยู่
ได้มีการวิเคราะห์สถานการณ์รายจังหวัด
โดยในทางกรุงเทพมหานครนั้นก็พบผู้ป่วยมากที่สุดในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน
ส่วนใหญ่นั้นติดมาจากคลัสเตอร์ใหม่ต่อเนื่องค่ะ
การสัมผัสผู้ป่วยในครอบครัวสถานดูแลผู้สูงอายุในชุมชนแออัด
สำนักงานตำรวจศาลร้านอาหารห้างสรรพสินค้าหมดเลยทุกอันเลยนะเนี่ย
ส่วนจังหวัดเชียงใหม่นั้นก็พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มากที่สุดในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะ
จากนั้นเนี่ยตัวเลขก็ลดลงขณะนี้เนี่ยก็มีคลัสเตอร์ใหม่แล้วก็ผู้ป่วยโควิดต่อเนื่องจากเรือนจำที่เชียงใหม่นะคะ
ศูนย์เด็กเล็กมีงานเลี้ยงลานธรรมสถานบันเทิงค่ายอาสานักศึกษาจังหวัดนนทบุรี
ผู้ติดเชื้อสูงในช่วงหลังสงกรานที่ผ่านมาจากนั้นก็เริ่มลดลงเหมือนกัน
แล้วก็กำลังขยับสูงขึ้น เชื่อมโยงจากคลัสเตอร์งานสัมมนาสถานบันเทิงตลาดแล้วก็ร้านอาหารอีก อือฮึ

ทางด้านจังหวัดสมุทรประการอันนี้ขึ้นขึ้นลงลงค่ะแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นขาขึ้นเหมือนกัน
โดยสรุปจากสถานบันเทิงการร่วมงานอีเวนต์ต่างๆฟิตเนสนะคะงานสัมมนาแล้วก็พนักงานของรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง
ล่าสุดก็ กลายเป็นเรื่องที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์หลังจากนายจาตุรนต์ฉายแสงนะคะ
อดีตรองนายกรัฐมนตรีก็มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอจากรายการหนึ่งค่ะที่เปิดเผยถึงกรณีวัคซีนไฟเซอร์
โดยระบุบอกว่าไฟเซอร์เนี่ยเคยเสนอขายวัคซีนให้กับไทย สิบสาม ล้านโดสใน ราคาพิเศษ อืมครับ
ไม่ต้องใช้เงินซื้อวัคซีนให้ใช้ก่อนค่อยจ่ายทีหลังก็มีการเสนอรัฐบาลไทยไปสี่รอบแต่ถูกปฏิเสธค่ะ
รอบที่สี่บอร์ดใหญ่สาธารณสุข ไม่รู้ไปสนทนาอีท่าไหนค่ะจนเขาไม่ติดต่อรัฐบาลไทยมาอีกเลย
หลังคลิปดังกล่าวนั้นถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามารีทวิตมากกว่า หกหมื่นหกพัน ครั้ง
พร้อมกับแสดงความคิดเห็นว่าตอนติดต่อมาไม่สนใจพอตอนนี้บอกให้กราบก็ยอมถ้าได้วัคซีนเร็ว
อันนี้เป็นเรื่องที่พูดถึงกันมานะคะอันนี้จริงเท็จแค่ไหนก็ต้องรอฟังพิสูจน์กันต่อไปนะคะ
อย่างตัว ตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปก็ทางหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องก็มีโอกาสได้การแบบว่าติดต่อวัคซีนจากสถาบันต่างเพิ่มเข้ามา
ทีนี้เนี่ยเราก็ถามเขาว่าอ้าวคุณฉีดไปแล้วเป็นยังไงบ้างอันนี้เล่าสู่กันฟังนะคุณผู้ชมค่ะ
คือเขาฉีดโดสแรกไปแล้วคือเป็นนักเรียนที่เรียนทุนเนี่ย
คือเขาเป็นนักเรียนทุนจากเมืองไทยแต่ไปเรียนอยู่สหรัฐอเมริกา
ตอนนี้ ก็คือ ฉีดเข็มแรกไปปรากฏว่าตัวเขาเองเนี่ยมันดันไปกระตุ้น
ทำให้เขาเป็นงูสวัสดิ์ เฉยเลยอยู่ดีก็เป็นขึ้นมา

เขาปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็เลยบอกว่า
มีโอกาสเป็นไปได้สำหรับบางคน
อันนี้บางคนจริงนะคะไม่ใช่บอกว่าทุกคนจะเป็น
บางทีผลข้างเคียงมันก็อาจจะมีมากมีน้อยแต่แล้วแต่บุคคลกันไป

เป็นงูสวัสดิ์แต่ไม่ได้เยอะเพราะเขารู้ไงคะ
พอเป็นปุ๊บเอ๊ะทำไมร่างกายมีความความผิดปกติอะไรในร่างกาย
พอเริ่มเป็นเม็ดเป็นอะไรเขาก็หาหมอทันที

มันก็เลยมีการไปกระตุ้นให้แบบเกิดมาเป็นงูสวัส
เพราะว่าจริงอีสุกอีใสกับงูสวัสดิ
จริงมันเป็นไอ้นั่นตัวเดียวกัน
คือโดยส่วนใหญ่ถ้าสมมุติว่าคนที่เคยเป็นอีสุอีใส
แล้วสมมุติบางทีไปกระตุ้นช่วงร่างกาย
แบบว่ากำลังแบบเหนื่อยอ่อนแอบางทีก็อาจจะมีโอกาส

ซึ่งในวงการบันเทิงก็ตอนนี้ก็เป็นกันสองคน

พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟเบญจพลแล้วก็น้องโฟสกลรัตน์

จริงส่วนใหญ่ก็คือถ้าอย่างงูสวัสดิบางที

ดังนั้นก็อาจจะต้องแบบเว้นระยะนิดนึง
แต่พอดีเขาหายแล้วพอเขารักษาคือกินยาฆ่าเชื้อไวรัส
ที่เกี่ยวกับเรื่องของงูสวัสดิ์มันก็จะดีขึ้น

คือในในมุมของเขาเขาก็รู้สึกว่าการฉีดวัคซีนอะ
บางทีมันถ้ามันกระทบอะไรบ้างนิดหน่อย
มันไม่ได้เกิดแบบโดยโอเวอร์ออม

บางที ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์

ใช่ดังนั้นก็คือมันเป็นสิ่งที่จำเป็น
วันนี้ก็อาจจะต้องแบบว่าไป ถ้าสมมุติว่าเขารับไหว

ช่างใจแล้วว่ามันสามารถที่จะโอเคยอมได้

ก็ต้องยอมเพื่อที่จะรักษาชีวิตของตัวเองไว้
กับโรคระบาดที่มันเกิดระบาดตอนนี้นะครับ
อย่างตอนนี้วัคซีนเองของที่สหรัฐอเมริกา
เขาก็ค่อนข้างที่จะมีเพียงพอสำหรับประชาชนของเขา

ว่าเขาก็เตรียมที่จะแบบว่าส่งมอบวัคซีน
ให้กับประเทศอื่นเพื่อช่วยเหลือต่อไปด้วย
ครับผมนะฮะแต่ตัวเลขก็เสียชีวิตวันนี้น่าตกใจมาก
ค่ะ สิบห้า จำนวนตัวเลขที่สูงที่สุดที่ผ่านมาที่มีมา

ตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระมัดระวังกันอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับ

คุณหมอแสดงจุดยืนแปดข้อ
ลั่นขอไม่แสดงความนับถือรู้สึกขยะแขยง
เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า
มีเรื่องที่ถูกแชร์ต่ออย่างมากครับบนโลกออนไลน์คุณผู้ชมครับ

ขอประนามครับการแสดงออกทางการเมืองในนามองค์กร
สืบเนื่องจากโรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับพิศนุโลกนะครับ
เผยแพร่ข้อความให้กำลังใจนายอนุทินชาญวิริกุลนะครับ
ผ่านทางเพจข่าวประชาสัมพันธ์
ข้าพเจ้าในแพทย์ธนาคารสารคำครับ
แพทย์ชำนาญการในฐานะบุคลากรโรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับพิษณุโลกครับ
ขอแสดงจุดยืนตามเสรีภาพในการแสดงออกว่า หนึ่ง ข้าพเจ้าไม่เห็นด้วยกับการใช้อำนาจในฐานะเป็นผู้บริหารองค์กร
แสดงออกจุดยืนทางการเมืองที่ควรเป็นส่วนตัว สอง ข้าพเจ้าไม่เห็นด้วยกับการสื่อสารในนามชาวโรงพยาบาลพุทธชินราช
พิษณุโลก โดยมิได้มิได้ถามความเห็นของบุคคลทุกคนในนามทางโรงพยาบาลอ้างถึงนะครับ
สาม ในฐานะของชาวโรงพยาบาลพุทธชินราช ข้าพเจ้าไม่ยินดีไม่เห็นด้วยกับการแสดงออกในครั้งนี้
สาธารณสุขมาตั้งแต่ต้นเพราะบริหารงานไม่มีประสิทธิภาพ
ในฐานะแพทย์ครับทุกคนควรมีจิตสำนึกในจริยธรรมนะครับ
สำนึกในหลักวิชาการที่ตนเองเนี่ยได้ร่ำเรียนมา

ข้อหกครับนายอนุทินเนี่ยได้แสดงออกหลายต่อหลายครั้งว่า
ไม่ได้เข้าใจบริบทของการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์
จะเห็นได้จากถ้อยคำบางถ้อยคำที่ทำให้บุคลากรทางการแพทย์เสียกำลังใจ
ข้อเจ็ดครับจากที่กล่าวมาทั้งหมด
ข้าพเจ้าเห็นว่านายอนุทินไม่ควรดำรงตำแหน่งนี้ต่อไปอีกแม้เพียงวินาทีเดียว
ครับโรงพยาบาลควรให้กำลังใจและขอบคุณบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างแข่งขันตลอดมา
ทั้งนี้ข้าพเจ้าเนี่ยขอประนามคณะผู้บริหารนะครับหรือบุคคลใดก็ตามที่ฉวยโอกาสใช้พื้นที่ขององค์กรในการแสดงออกทางการเมือง
ไม่ว่าจะเป็นด้วยคำสั่งหรือการขอความร่วมมือจากระดับกระทรวง
ดูได้จากการกำหนดนะครับให้ใช้ข้อความเดียวกัน หรือเป็นการแสดงออกจากใจของผู้บริหารขอขอแสดงความไม่นับถือและรู้สึกขยะแขยงครับ
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะฮะ
หน่วยหนึ่งเพราะจริงก่อนหน้านี้เมื่อวานี้เราก็จะมีโอกาสได้เห็น มีการรวมกลุ่มกันที่ชื่อว่าหมอไม่ทน
ก็มีการเหมือนแบบว่าตั้งแคมเปญล่ารายชื่อของบุคคลต่างที่แบบว่า

เรียกร้องให้คุณอนุทินชาญวิรากุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั้นลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากว่าล้มเหลวในการแก้ปัญหาโควิด
ซึ่งวันนี้ก็มีทางคุณหมออีกท่านหนึ่งก็มีการโพสต์ถูกต้องไหมคะ
ซึ่งจริงรายชื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อวานนี้ก็แสนกว่านะ

บริหารงานด้วยแล้วก็ด้วยเรื่องของวัคซีนด้วยซึ่งคนไทยก็รู้สึกว่าควรจะได้รับการรักษามากกว่านี้

ตอนนี้ก็มีการแบบว่าพยายามแก้ปัญหาต่างๆอยู่แต่บางทีหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันช้าไปไหมเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ที่มันเริ่มตั้งแต่แรกๆแล้วน่าจะมีการจัดการ ระบบ อะไรอย่างเงี้ย อือฮึ
แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมค่ะนะวันนี้ เราเชื่อว่าทุกฝ่ายเองเขาก็พยายามที่จะแบบแก้ไข

ไม่มีใครอยากให้แบบว่า เกิดเหตุการณ์หรือว่ามีผู้ป่วยที่รอความหวังอยู่ที่บ้านแล้วยังไม่มีเตียงหรืออะไรเงี้ย แต่เราก็ยังมีโอกาสได้เห็น เหตุการณ์ในทุกๆวันว่ามีบุคคลเสียชีวิตอยู่ที่คอนโดอยู่ที่ อพาร์ตเมนต์ อืมอืม อะฮะไม่ทัน

ย้ำเรื่องพี่มดดำอีกนิดนึงหลายคนงง ตอบโต้ในโซเชียลว่า อะอย่างนี้คุณผู้ชม มดดำ
เล่ากลับไปใหม่ค่ะคือว่าคนขับรถของพี่มดดำนะคะน้อง
เนี่ยคือเขามีการตรวจผลโควิด
ณวันนี้เลยค่ะเมื่อช่วง
บ่ายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแล้วก็ทราบผลว่าติดเชื้อโควิด
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยทางพี่มดดำเองแล้วก็คนในครอบครัวของพี่มดดำ

ก็คือพี่มดดำพาไปตรวจเพื่อความแน่ชัดที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
เนื่องจากว่าน้องบิ๊กเขาไปตรวจที่คลินิก

ยังไม่ชัวร์ว่าแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนหรือเปล่านะคะ
เบื้องต้นนะตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของระหว่างการที่ไปตรวจเชื้ออยู่

ใช่ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟัง
คือมดดำเขาพี่มดดำเขาประกาศตัวชัดเจนแล้วว่าเขาจะกักตัวสิบสี่วัน
เพราะว่าถือว่าเป็นคนใกล้ชิดกับเขานะคะ

เริ่มแรกเนี่ยได้กักแล้วแหละน้องคนขับรถเนี่ยเนาะ ใช่
แล้วตอนนี้ก็เป็นระยะที่จะต้องตรวจให้แน่ใจอีกทีหนึ่ง

ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมบางทีเราก็งงเหมือนกันนะว่า

เพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมเช็คได้เลยดีกว่านะคะ

จังหวัดไหนเนี่ยนะคะห้ามประชาชนเนี่ย

ตั้งแต่สามทุ่มจนถึงตีสี่นะคะ
ก็เช็คได้เลยนะคะประชาสัมพันธ์จากกระทรวงมหาดไทยนะคะ

ที่ขอความร่วมมือประชาชนนะ

จ้ะก็คือห้าจังหวัดนะคะ
ค่ะจังหวัดนนทบุรีนะคะเวลาสามทุ่มถึงตีสี่นะ สองค่ะ อืม
จังหวัดปทุมธานีนะคะสามทุ่มถึงตีสี่ค่ะ นะ ฮะ
แล้วก็สุราชธานีค่ะสี่ทุ่มถึงตีสี่นะ
ในเพจที่เขียนชื่อว่าที่นี่นครนายกเหมือนกันนะคะ ได้ประกาศขอความร่วมมือประชาชนนะคะอือฮึ
งดออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลา ห้าทุ่มถึงตีสี่นะคะ เป็นจังหวัดที่หกเรียบร้อยแล้ว
ทีแรกมีห้าตอนนี้นครนายกด้วยนะคะ หกจังหวัดค่ะ หกจังหวัด
ขณะเดียวกันนะคะก็นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะคะโฆษกสบคค่ะ
แถลงนะคะว่า ช่วงนี้นะคะที่มีตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
รายนะคะ แล้วก็สองจังหวัดนนทบุรีนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ารายค่ะ
คุณผู้ชมสามนะคะจังหวัดสมุทรปราการค่ะเก้าสิบสามรายนะคะ
แล้วก็สี่ปทุมธานี เก้าสิบสาม ราย ห้าชลบุรีค่ะ แปดสิบ รายนะคะ
หก จังหวัดสุราษฎร์ธานี หกสิบสอง รายนะคะ แล้วก็สมุทรสาคร หกสิบเอ็ด รายค่ะ
เชียงใหม่ หกสิบ รายนะคะ นครราชสีมา สามสิบสาม รายนะคะ
ครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นก็ล่าสุดเลยหกจังหวัดนะครับบางจังหวัดก็ห้าห้าทุ่มบางจังหวัดก็สามทุ่ม
สมุทรปราการ ประกาศเมื่อคืนนี้เอง ค่ะ เงียบเลยนะเงียบมาก สามทุ่มถึงตีสี่เนาะ สมุทรปรา
วันนี้แถวบ้านก็เงียบออกไปออกไปว่าจะแบบ ออกไปดูแบบเอาพวกเอาของสดมาสต๊อกเก็บ
เงียบเหงามากแล้วพอตกบ่ายฝนตกอีก อะ คุณผู้ชม บิ้วตัวเองกันไว้เยอะๆ โอ้ โห
แล้ววันนี้ก็เจอฝนกันทั้งวันเลยเจอพายุเข้าจริงแล้ววันนี้เนี่ยคือวันที่ร้อนที่สุดในในรอบปีนะฮะ
เมษายนนะฮะแต่กรมอุตุก็บอกแล้วว่าจะมีฝนฟ้าขนอง
แล้วก็มีพายุเข้ามา บ้านพี่เชาหม้อแปลงระเบิดเลย นะฮะตอนบ่ายประมาณบ่ายสอง คะนองมากเลย อุ้ยเหรอคะ
เปี้ยงเรียบร้อยไฟดับทั้งบ้านเลย นะครับผ้ มก็เลยต้องออกไปข้างนอกนะฮะ โอ
แต่ก็บรรเทาความร้อนไปได้ในระดับมากเลยทีเดียวสำหรับวัน
ถือว่าอากาศเย็นนะครับ หลังตกนะตอนหลังตก
แต่ยิ่งอากาศชื้นอย่างนี้ต้องระวังโควิดคุณแม่

วันก่อนคนแก่คนเท่าคนแก่เพิ่งพูดไปโอ๊ยยังดีนะ
บ้านเราเนี่ยมันร้อน ได้แดด ตกอย่างเงี้ยเห็นว่าชื้นนะ อือฮึ อือฮึ
ทุกคนก็ต้องระวังตัวนะคะ เอ่อพยายาม ครับผม

น้ำอุ่นได้ไหมแองจี้โอ้แต่ละฉีดสเปรย์

ไม่ถ่ายพี่ช่วงนี้ก็คือเก็บไว้ใกล้ตัวตลอดเลย
คือพอใครพูดนึกใจได้เอาละอยู่ตรงนี้มันใกล้กว่าแม่

แต่ถ้าอยู่บ้านก็อย่าลืมใช้ดีนี่ด้วยนะฮะ
นี่นะครับผม ด้วยนะครับ อาบน้ำหอม
เดี๋ยวช่วงหน้าครับนะฮะน่าจะเป็นคู่แข่งของไอ้ไข่ครับ
มาอีกแล้วฮะกุมารเด็กเข้าฝันครับ

ไปเข้าฝันช่างทำโบสถ์ฮะบอกว่าหนูอยากช่วยหลวงตา
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ ใกล้แล้ว
แล้ว นะครับผมจะยังไงช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ค่ะ ท็อปคันทรี่หัวม้า
เอาละค่ะตอนนี้ก็คุณมดดำอยู่ในสายกับเรานะคะเราวีดีโอคอลไปหาพี่มด
ครับผม อัปเดต สวัสดีมด เป็นยังไงบ้าง มด จริงสวัสดีค่ะ จัดรายการกัน ไปก่อนนะนี่อย่างแรกยังบอกยังไม่ได้ติดโควิด เป็นยังไงกัน บ้าง
ยังไม่มีใครติดโควิดทั้งสิ้นนะคะ คือ เรื่องของเรื่อง คนที่แบบทำงานกับมดดำนะ ค่ะ
เขาแบบว่าอยู่ดีแบบว่าเจ็บคอ แล้วก็แบบหายใจไม่ออกอืม
แล้วก็เหมือนเป็นไข้มดดำก็เลยบอกว่าเอางี้แหละ
เพื่อความสบายใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยายหยวนแม่บ้านที่อยู่กับมดดำ อ่าฮะ
ทุกคนคนขับรถหรือทุกคนก็แล้วแต่เนี่ย
ให้ไปตรวจให้หมดเลยคือ ตรวจชุดใหญ่เลยอืม
ว่ามีใครเป็นโควิดหรือเปล่า แล้วก็เพื่อความสบายใจก็คือเราอ่าฮะ
วันนี้เราขอยุติพิธีกรไปก่อน ทุกรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
แล้วกลายแบบโอ้โหดาราโทรมากันเยอะมากหนูเล็กกากาบอกพี่มด
พี่มดติดโควิดหรือเปล่าพี่มดติดไม่ได้ติดยังไม่มีใครติดทั้งนั้น
เฮ้ยอาการของผู้ช่วยฉันน่ะ มันเหมือนโควิดเลยอะ
อืม อ่าฮะอืม มันคือเจ็บคอ มันหายใจแบบแบบว่า
มันมันเจ็บเพราะไม่มี ไข้ไม่มีอะไรเลย มันมีไข้
ไข้ก็ไม่มีเหรอ ไม่มีค่ะ
แล้วหายใจเหนื่อยหอบไหมมดบิ๊กอะ เขาไม่เห็นจะเป็นอะไรกันเลยอะ
คือแบบเอาง่ายว่าเขาแค่บอกว่าเจ็บคอกับไอเราก็ไม่ไม่ได้อยู่แล้ว
อย่างรถเมย์รู้ว่าถ้าสมมุติใครเจ็บคอกับไอรอบตัวพี่พี่ก็จะส่งไปโรงพยาบาลอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่ส่งไปตรวจเลย ดังนั้นอันนี้รอบนี้เนี่ยคือพี่มดไปตรวจอีกรอบหนึ่ง ตาแดงก็ไปแล้วเรียบร้อย
ก็คือพาคนทางบ้านไปตรวจหมดเลยถูกไหมคะ
คนทั้งบ้านทั้งออฟฟิศทุกคนที่อยู่ใกล้ชิดมะดำต้องตรวจหมดเลยฮะ
แล้วตอนนี้คือจะทราบผลประมาณเมื่อไหร่พี่มดดำ ประมาณสัก

ก็ยังไม่รู้ถ้าสมมุติถ้าสมมุติวันนี้ผลของบ้านพี่อะ
ผลของบ้านพี่มีใครติดสักคนหนึ่ง
พี่ก็ต้องยุติบทบาทพิธีกรสิบสี่วัน ค่ะ

พื่อดูเช็คอาการโอเค แต่ของบิ๊กนี่คือ confirm แล้วหรือเปล่าอะพี่มด
ยังค่ะตอนนี้ยังค่ะหมอบอกว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเนี่ย
รอ รอรอรอผลจากแลบแต่คือว่าอาการของเขาเนี่ยเบื้องต้นน่ะรอผลออก
ตอนแรกเลยอะตอนแรกเลยอะน้อง
คือบ้านพี่จะมีไอ้ตัวที่ตรวจเลือดอะ ไว้ ค่ะ
ไว้ไว้กับบ้านใช่ไหมล่ะ
ปรากฏนางนางกดแล้วเหมือนแบบว่าเหมือนจะว่าเฮ้ย
ขีดมันขึ้นคือว่า อะไรอย่างเงี้ย แต่คนนี้ อื ม

คือปกติแล้วในบ้านมดดำทุกอย่าง
มันจะต้องตรวจทุกสี่วันอยู่แล้วมาดาม
จะซื้อไอ้เครื่องไอ้เครื่องเครื่องตรวจเอาไว้เลย

ไปเจาะเลือดอะเครื่องตรวจแต่ปรากฏว่า
คราวนี้ไปที่แล็บที่แล็บบอกขอขอให้แล็บเนี่ย
มันแน่นอนขึ้นมาก่อนว่า เออไม่มีเชื้อโควิดเพราะว่า
เลยเมื่อวานเนี่ยหนูตัดสินใจไปหาพี่ที่แกรมมี่ หนูจะติดอ่าฮะ

หมอจีนที่ฝังเข็มคาไว้มาดำอยู่อย่างเงี้ยหมอแม้กระทั่งหมอจีนเองก็บอกเฮ้ยติดแล้วเหรออะไรเงี้ย
ขอประกาศอย่างเป็นทางการยังไม่มีใครติดทั้งนั้นนะฮะแต่หมาย ถึงว่าโอเค
เดี๋ยวกลายเป็นแบบเดี๋ยวไม่เห็นมดดำในรายการข่าวใส่ไข่เดี๋ยวไม่เห็นมดดำในรายการแฉ
เดี๋ยวไม่เห็นมะดำในรายการปุ๊บก็เดี๋ยวจะกลายเป็นบอกมะดำติดโควิดแล้วหายไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยประกาศไว้ล่วงหน้าก่อนเลย โอเคยังไม่ติดนะครับ ยังไม่ติด
ก็คือเราจัดรายการที่บ้านกันแน่นอนเลยค่ะ อืมนะคะ ทุกคนจัดรายการที่บ้านแน่นอน นะฮะอะเพราะฉะนั้นอัปเดต
ล่าสุดให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะว่ามดดำยังไม่ติดนะ
ยังไม่ติดแล้วก็ยังผู้ คนทุกอย่างอะมีคนมีอาการหนึ่งคน อืม
แต่คำว่าเป็นไข้หรืออะไรขอให้ผลออกมาแน่นอน
แล้วก็ตอนนี้พวกเขาจริงแล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ในบ้านมดดำ
คือบ้านมะดำจะมีทั้งหมดสี่ตึกอะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะ
อ่าฮะ อ่า เขาจะอยู่ที่ตึกอื่นไป ตอนนี้แม้กระทั่งญาติพี่น้องตัวเองก็
ลุงป้าน้าอาตกใจกันหมดแล้ว งั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้มดก็แยกตัวออกมาคนเดียวแล้วเรียบร้อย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

ผมนะฮะมาที่เรื่องราวนะครับผมนะที่
บอกคุณผู้ฟังไปว่ามีกุมารเด็กเข้าฝันแกล้ง
สารพัดนะครับไปเข้าฝันช่างทำโบสถ์ฮะแล้ว
ก็บอกว่าช่างเนี่ยขนลุกเลยทีเดียว
มารมาบอกว่าหนูอยากช่วยหลวงตาเรื่องราวนี้
นะครับผมผู้สื่อข่าวเนี่ยได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
นะฮะในชุมชนบ้านหนองไร่นะครับจังหวัดราชบุรี
ครับว่าพบกุมารนะครับเป็นรูปกุมารที่กำลังถูกแกะ

นี้นะครับตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าอาคาร

นะครับโดยกุมารแกะสลักมีลักษณะเป็น
สีเหลืองสีเหลืองทองสุกอร่ามเลยความ
สูงประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับ
รูปร่างกำยำครับมือขวาเนี่ยกำป้า
แตะที่หน้าอกส่วนมือซ้ายหยิบ
ตรงไม่สวมเสื้อผ้านะครับจากการ
สอบถามนายชิดนะฮะสีขาวหรือ

จันทร์เป็นช่างแกะสลักเปิดเผย

หวัดสุรินครับเพื่อมาสร้างอุโบสถนะฮะคือ
โบสถ์เนี่ยหลังใหม่ให้กับทางวัดคุณ
ศาลหนองไร่นะครับต่อมาได้ฝัน

รูปร่างกำยำเสื้อผ้าไม่สวมใส่

เชิงเขาซึ่งมีสารสิ่ง

เนี่ยได้แกล้งนะฮะอำสารภาพ

ช่วยหลวงตาจากนั้นเนี่ยก็มาคุย

นำมาถวายทางวัดนั่นเองนะครับหลัง

ก่อนที่จะไปเจอไม้ท่อนใหญ่หนึ่ง

นิ่มฮะแกะง่ายครับ

นักเสี่ยงโชคต่างเห็นเลขที่

แปด เก้า ขณะที่บางคนเห็น
เป็นเจ็ดสามเก้า ก็ตัวแปดกับตัวสามตัว
ยวกันไงเหมือนหกกับเก้าอย่างนี้ วัดวัดอะไรนะคะพี่เช้าอยู่ราช

ตรงนี้นะฮะนะครับ

ตั้งเป็นให้ไข่เลย แต่ไม้สี
ไม้สีสวยไม้ไม้ขนุนนะฮะ
สีทองอร่ามมากนะ นะครับผมแปลก

เลยนะครับก็ลองดูแล้วกัน
เพราะว่าใกล้แล้วอีกสามวันนะครับ ค่ะ

ไม่เคยนะ คือปกติเรากิน

รูปมาเป็นผงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะปกติมันจะ

มันใหญ่ค่ะ ลูกมัน ใหญ่แล้ว อ๋อลูก ใหญ่

ว่า ขนมันจะปุยนิดนึงอะค่ะ

แบบว่าอร่อย เม็ด

อ๋อ คือจริงอะมัน
มะละกอนี้ข้างในมันลักษณะเหมือน
เหมือนเหมือนน้อยนาเออกำลังนั่งนึกว่ามันเหมือนอะไร เป็นเม็ด ข้างนอกมะละกอข้างในน้อยหนา
ข้างในแบบนั้นเลยค่ะแล้วก็มีเนื้อ

สดมาแล้วเคยมีโอกาสได้ไปที่ต้นมันเลยค่ะตอนแรก

หวัดอะไรก็ไม่รู้อะ

น้องเขาน่าจะเชียงรายสิงปาร์ค
อนี่ไงคือมันจะเป็นแบบว่าตัวเนื้อมันมีเนื้อ

คือมันแบบปุยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือ ไม่เคยกินเลยโกโก้

ยว อันนี้ใช้มือ
ออกมาอ่าดึงออกมาอย่างนี้นะคะ โอ้ น่ารัก นี่ไง นี่แต่

ก่อน อือฮึ ก็ไม่

เป็นโกโก้แบบเออผลธรรมดา อ้าวยังอ้าว

อ๋อบ้วนใส่ถัง ใช้ปาก

ยงรายนี่แหละค่ะ คือ

เขาทำกินในบ้านหรือเปล่ารถเมย์ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยว

ลงไปอะ เออ คลิปดังกล่าวเนี่ย
ถูกพูดถึงถูกพูดถึง
เห็นไหม เผลอเลย มันเผลอ เออ ดูดิ อ่าฮะ นี่เนี่ย ถูกแล้วถูกแล้ว

เห็นไหม เห็นแล้วคือ
คนไม่ได้อะไรนะพี่ ถ้าเขาจะ เหมือนเกมจับผิด
โห คือทำกินเองอะ

ตั้งคำถามว่าแบรนด์ไหน
บ้างก็ไม่รู้ ที่รับ อ่าฮะ

วง อ่า เลยไม่รู้เลยว่าจากไหน คือคือจริงๆอะค่ะคือ

โดยส่วนใหญ่นะคะ

ว่าทำทำเยอะทำนาแล้วเผลอ

ท้องเสียท้องร่วงต่อ เนาะใช่ อ่าใช่โอเค

อะเนาะ นะครับผมจัญญบันจัญญบัน
บาลประจำใจ ครับผมนะฮะอะน้องอาจจะเผลอนิดนึง นะฮะ ใช่ค่ะ

อดหน่อยค่ะ ใช่ช่วงนี้ อ้าวทำไมฮะไปบริจาคเลือดเหรอ

ลงอย่างมากนะคะซึ่งมี

ศูนย์คลังเลือดกลางโรงพยาบาล

ร้อย ยูนิตนะ ถือว่าต่ ครับ

สำรองอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยน้อยสุดเนี่ย

ก็อยากไปบริจาคนั่นแหละ ค่ะแต่อืม

อยู่ที่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ

นะคะ อีกทั้งนะคะเอ่อ ครับ

คือจริงตอนนี้ทางสภา

อาการอื่นๆนะคะที่มีคน inbox ถามมาเยอะว่าปอดเป็นยังไง หัวใจเป็นยังไง
ไกรได้กลับไปออกกำลังกายไหมรู้สึกมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
ผมร่วงหรือเปล่า นอนหลับไหมมีอาการเรื่องของน้ำหนักขึ้นลงหรือเปล่า
อะไรแบบนี้คำถามมาเยอะมากตอบรวดเดียวเลยนะคะว่า
โยได้ออกกำลังกายโดยการปั่นเทรนเนอร์เบาๆนะคือปั่นจักรยานอยู่ในเครื่องในบ้านเนี่ยค่ะ
ตอนนี้บอกได้เลยว่าคนที่เคยป่วยเราจะต้องพักผ่อนเยอะ
มันจะกลายเป็นซุดมากกว่าดีนะ
ส่วนในเรื่องอื่นหัวใจกับปอดเป็นยังไง
ไม่ได้รู้สึกผิดปกติจากสมัยก่อนนะคะ
อาจจะเพราะว่าเรายังไม่ได้แบบว่าออกกำลังกายหนัก
ถามว่าสำหรับคนที่มีเชื้อลงปอดนะคะ
ไม่สามารถออกกำลังกายหนักๆได้ช่วงประมาณสองเดือนนะคะ
นั่นหมายความว่าจะออกไปทำกิจกรรม outdoor นี่คือ
ลืมไปเลยนะพักผ่อนเยอะๆทำกิจกรรมเบาๆที่บ้านไปอะไรแบบนี้

ก็โยก็ยังไม่ประมาทอยู่ดีนะ ก็ยังออกใช้ ค่ะ

อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้ออกกำลังกายเบาก่อน
เพราะว่าคนที่ป่วยมาบางทีร่างกายต้องการการพักผ่อนแล้วก็ซ่อมแซมก่อน
ดังนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
ก็เขาอย่างที่บอกไปว่าช่วงสองเดือนนี้คุณโยบอกว่า
ถ้าออกไปอัลดอร์ข้างนอกลืมไปเลย
ไม่ต้องออกไปไหนเลยคือก็ถ้าออกกำลังกายได้ตอนนี้เป็นไปได้

ครับผม แต่ก็เห็นได้ชัดนะคะว่าการเตรียมร่างกายไว้ก่อน

เวลามาเจอโรคเจอภัยมันจะทำให้ตัวเองฟื้นตัวได้เร็ว
คุณพี่หุ่นแซ่บมากจริง นะ ช่วงนี้

เราก็อยู่บ้านกันเวลาจะลงรูปอะไรบางที
บางคนก็ช่วงนี้มีคำว่าเที่ยวทิพย์ออกมาเยอะเนอะ
อ่าใช่ โอ้โหเที่ยวทิพย์กันใหญ่เลยค่ะ

ซุปเปอร์สตาร์ของเราน้องยายาครับ
รวมรูปเที่ยวทิพย์ครับ
นั่งอ่านหนังสือบนต้นไม้นั่นเองนี่ครับ
ช่วงสถานการณ์โควิดกลับมาระบาดในรอบนี้นะครับ
หลายคนเนี่ยต้องให้ความร่วมมืออยู่บ้านนะครับ
แลนที่จะไปเที่ยวเนี่ยก็ต้องพักเอาไว้ก่อนนะครับ
เช่นเดียวกับน้องยายาอุรัสยาครับ

โพสต์รูปเก่ากับการรวมรูปเที่ยวทิพย์ครับ
มีทั้งเที่ยวทะเลนั่งอ่านหนังสือบนต้นไม้
เรียกว่าแต่ละรูปนี่โอ้โห
ไม่ธรรมดาฮะสุดชิลด้วยครับ
อยากจะไปอยู่ตรงนั้นกับน้องเหลือเกิน

มาก เสร็จน้องยาย่าอยากให้พี่เช้าแวะ

โอ้มีอะไร เปิดเข้าไปดู วันนี้ไม่ไหวเลย
สุดวันนี้ วันนี้ top form เที่ยวทิพย์เหมือนกันใช่ไหมคะ นะฮะ

อ๋อเหรอเดี๋ยวพี่ว่าพี่ต้องเปลี่ยนหน้าหน้าจออีกแล้วเนี่ย ซูมแตกแน่เลยไม่ต้องห่วง มันแตกมันแตก

ไปส่องอีกคนนึงนะคะอันนี้พาไปเกาหลีทิพย์

เจอแล้วจ้ะแม่ ไหนอะไหน

ทะเล โอ้โห จ๋าอื้อหื อ

นะครับผมนี่ฮะแต่ละรูปน้องไอซ์

ซี่เซ็กซี่ ครับผม พุ่งเข้าไปในโทรศัพท์ใช่ไหม

เดี๋ยวเขาลงอะไรเนี่ยเขาเขียนว่าอะไร

ยุคนี้ก็ต้องถ่ายรูปเอง

อ๋อ อันนี้ถ่ายรูปเอง นี่เป็นไง

ผมกลัวพุ่งเข้าไปแล้วน้องไอซ์เอาเท้ายันสวน
ไอซ์เขากำลังจะบอกว่าในยุคนี้เนี่ยต้องถ่ายรูปตั้งกล้องเอง
ภาพมันก็เลยจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้
เข้าใจได้เข้าใจได้
ส่วนไหน นี่ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติ
ชาวกลับบ้านไปถ่ายแบบนี้หนูว่าได้นั่ง

ไออีวีโอแม่ เคยเห็นฮิปโปแคระไหมพี่
มินโฮทำไมนะคะเมื่อกี้ ลีมินโฮค่ะ
เขาบอกว่าไปดูแฟชั่นที่สนามบินนะคะ
เขาบอกว่าโอ้โหแบบสุดเรียบสุดง่ายนะคะ

ฟนนี่นะคะบอกว่าถึงกับแลดูแล้วกันเป็นไงล่ะ
โอ้โห นะ ดู

เป็นไงล่ะเจ้าตัวเจ้าตัวมาพร้อมกับเสื้อสเวตเตอร์นะคะ
แขนยาวสีขาวนะ หน้ากากอนามัยปกปิดหน้าตาครับผม
แต่ก็ดูยังไงก็หล่ออยู่ดี

เขาบอกแฟนคลับแฟนชอบมาก

ใช่หล่อทะลุหน้ากากเลย

มีใจก็เหมือนรอรถไฟในสนามบินนะ นี่สุดยอด ฮะ มันก็ไม่มีถูกไหมคะถ้าเกิดรอรถไฟในสนามบินก็ ไม่มา รถไฟฝั่ง ใช่ มันก็ไม่มาแต่
ยอดมากนี่ถ้ารถเมย์เห็นนี่คือรู้เลย
ว่าคนนี้หล่อเลยใช่ไหม หล่อเลย นี่ช่วงนี้ติดซีรีส์เกาหลีด้วย ช่วงนี้ดู นะครับ

ไป สุดยอดนี่หน้าเต็ม หล่อจริง
คนนี้เขาแบบตลอดการจริงอะเนาะลีมินโฮนะ
คล้ายพี่ติ๊กเหมือนกันนะ ติ๊กเจษดา

เอาล่ะเรื่องของคุณพอร์ต

พอร์ตบอกว่าพักก่อนลั่นเอาไว้แล้วเรียบร้อย

ในระหว่างเบรกเราก็พูดเรื่องโควิดขึ้นไป
เมื่อไหร่มันจะจบจะสิ้นสักที

หลายคนก็อยากให้จบเร็วค่ะจริงไม่รู้เมื่อไหร่เนอะ
นะครับนะฮะมาถึงพระเอกหนุ่มคนนี้ครับ

ลั่นจะไม่มีแฟนเป็นคนในวงการอีกต่อไปฮะ ตอบชัดทำไม
ลูกจริงหรือไม่เป็นพระเอกหนุ่มที่มีข่าวเรื่องความรักแล้วก็ให้เห็นอยู่บ่อยๆนะฮะ
สำหรับหนุ่มพอสลันล่าสุดนะเจ้าตัว
ได้เปิดเผยในรายการนะครับหลังถูกเมาส์ว่า
เป็นคนติดบ้านเพราะซุกลูกไว้นะครับ
มีเด็กอยู่ที่บ้านจริงแต่เป็นหลานครับ

ซึ่งเป็นลูกของพี่สาวตอนนี้อายุเพิ่งสามเดือนนะครับ
ส่วนเรื่องเปย์ของให้สาวก็มีซื้อของให้บ้างนะครับ
แต่ให้เฉพาะกับคนที่เป็นแฟนแล้วเท่านั้นครับ
สำหรับความรักคงไม่มีแฟนเป็นคนในวงการอีกต่อไป
เพราะว่าบางทีมันก็ไม่ใช่ตัวเราน้องพอสก็บอกแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ไม่กลัวคนมองว่าเป็นคาสโนว่าเพราะ
ถ้ามีแฟนก็จะไม่ไปยุ่งกับคนอื่นครับเวลาไปไหนก็ไปด้วยกัน
ซึ่งแฟนคนปัจจุบันเป็นคนต่างจังหวัดนะครับ
มีไลฟ์สไตล์เหมือนกันก็เลยอยู่ด้วยกันได้
พี่ผัดจะเป็นลมเหรอฮะ อ๋อถ้า ไม่ไม่มือกัน
ครับผม พี่ผัดบอก ข้อดีกับข้อเสียของคนมีแฟนในวงการคืออะไรคะ?
ข้อดีก็คุยกันรู้เรื่องไงเวลาแบบว่าเวลาไม่ตรงกันอะไรก็จะเข้าใจ

แต่จริงเดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปแล้วเดี๋ยวไปตกใจว่า
ทำไมแบบว่ามีแฟนในวงการแล้วมันแบบว่าเสียหายหรือมันไม่ดีอะไรยังไง
จริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะคะ
ไม่ใช่เป็นกันทุกคน พี่เมย์ก็คือนอกวงการ

แต่ว่าเขาเข้าใจเราเรื่องเวลาเรื่องอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราก็โอนให้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเขาก็เลยเข้าใจ
หมายถึงพี่ใช่ไหม ใช่ฮะ
เขาเข้าใจเรามากยิ่งเดือนไหนโอนเยอะโคตรเข้าใจเลยฮะ ไม่
ไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรเลย ไม่วุ่นวายเลยกลับดึกไม่ว่า
แปรผันตามอัตราการโอน ถูกต้องถ้าจับได้ก็เพิ่มอีกหมื่นหนึ่งครับผม

กันเช้าๆนี่ happy นะ happy นะฮะ

ไม่หรอกแต่โอนไวถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวโอนเพิ่ม

ผู้ชมค่ะ ยิ้มยิ้มกันไว้วันละนิดจิตแจ่มใสนะคุณผู้ชมเนาะ
วันนี้ต้องไปกันก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับกันมาใหม่นะ
เป็นใครก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะ